เหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นบนท้องถนน

ทั้งเรื่องการขับรถแล้วก็การระงับอารมณ์นะครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถววงเวียนบางเขน

นี่ฮะจังหวะที่รถคันนี้
เหมือนจะพุ่งไปชนจักรยานยนต์แล้วก็มีเบรกกึ๊กต้องมีอะไรกันมาสักอย่างนี่แหละ

แต่ก็ขับหนีกันไปนะครับ
แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เสื้อน้ำเงินนี่
ถึงขั้นโมโหจอดรถลงมาเลยนะ

เด็กนั่งอยู่ด้านหน้ารถจักรยานยนต์ด้วย

แล้วเขาก็มาโพสต์ลงเฟซบุ๊กเอาไว้

แบบนี้เข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่าครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่เก้ามิถุนายน
ช่วงบริเวณก่อนทางที่จะเลี้ยวซ้าย
เพื่อจะได้สอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ว่ามันเป็นมายังไงกัน
คนขี่รถจักรยานยนต์เล่าว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในคลิป
เขาก็ขี่มาตามเส้นทางร่วม

รถยนต์คันนี้ขับออกมาจากซอยวัดหลักสี่
ก็เปิดไฟเลี้ยวขวาตัดเข้ามาในเลนช่องทางร่วมทันทีเลย
ทำให้รถจักรยานยนต์ของเขาเสียหลัก
ต้องหักหลบไปถึงเลนขวาสุด
จากนั้นคนขับรถก็เร่งเครื่องขับเข้ามา
แล้วก็มาเฉียวกระจกรถจักรยานยนต์เขาอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกโมโหขึ้นมาเลยนะครับ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถยนต์ครับคุณเขียนมาสอน
แล้วก็ตะโกนบอกไปว่าขอโทษกันไม่เป็นหรือไง
คนขับรถยนต์ก็ขับเบียดอีกเป็นรอบที่สอง

ตามที่เห็นเนี่ยอันนี้คือครั้งที่สามแล้วที่ปะทะกัน

ซึ่งจังหวะนั้นคนขับรถยนต์เปิดกระจกลงมาด้วย
พร้อมกับพูดว่าเขาเนี่ยยศพันเอกนะ
ทำไมต้องขอโทษจะไปขอโทษทำไม
ไปขอโทษทำจุดใหม่
อะไรอย่างนี้ ใช้คำหยาบ
เท่านั้นแหละก็เลยทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์โมโหนะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นในคลิปเกิดขึ้นนะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์บอกกับทีมข่าวของเราว่าเรื่องของเรื่อง
ก็แค่อยากจะให้คนขับรถยนต์เนี่ยขอโทษ
ที่มาเบียดเลนโดยที่ไม่มีมารยาท
ทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าเขาก็ขี่จักรยานยนต์มา

แต่เหตุการณ์มันก็เลยเถิดอย่างที่เห็น

ภรรยานั่งมาอยู่

ถ้าใจร้อนกันสักฝ่ายหนึ่ง